คุณผู้ชมช่วงนี้เดี๋ยวพาไปดูความสนุกสนานในโลกโซเชียลกันหน่อย

ทองคำอะไรนะ

ผู้สาวขาล้อนี่คืออารมณ์คนที่แบบชอบไปเที่ยวเล่นขับรถตะเวนไปที่ต่างใช่ไหม

น้องเป็นผู้สาวขาเลาะ

เหมือนเคี้ยวน้ำลายตัวเอง

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้มีผู้สาวขาเลาะอย่างเดียว
ผู้บ่าวขาเลาะก็มีเหมือนกัน

บ่าวเต้นแรงกว่าเพื่อนเลย

แล้วมีสเต็ปเป็นของตัวเองไม่สนใจใคร

คนที่เขาเต้นอยู่เนี่ยเขามีจังหวะของเขาแล้วเขาดูแลคนรอบข้างเป็นอย่างดี

ไม่มีไปรบกวนใครอย่างแน่นอนครับ
เรียกได้ว่าเต้นอย่างนี้กะเด่นคนเดียวเลยสิท่าฮะ
แหมผู้บ่าวขาเลาะจริงเลยนะครับ
เรียกได้ว่าเรื่องของอายุมันเพียงแค่ตัวเลข
เห็นเต้นแบบนี้แล้วผมบอกเลยนะสุขภาพของคุณลุงคนนี้สุดยอดจริงเลย
เราก็เลยมีเพลงให้เอ้า จัดให้สำหรับเพลงเพลงนี้เลยครับคุณตาครับ เขาแค่ผู้สาวขาเลาะ บ่แม่นผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่ การบอกกันบ้านบ่เคยมีข้อสอบสิออกบ่ได้
น่ารักมากเลยคุณ ยอมสเต็ป ลีลาสุดจริงนะครับ